ประเด็นการเมืองวันนี้มีเรื่องของการประชุมคอรมอ
ก็มีสองกระทู้ที่สำคัญ
หนึ่งเรื่องของหมู่บ้านป่าแหว่ง
โครงการบ้านพักข้าราชการตุลาการที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งอนาคตใหม่เขาจะยื่นกระทู้
ถามนายยกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสัตว์
แต่เรื่องอื่นทางการเมือง
ที่ผู้สิทธิ์ข่าวไปตามถามพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิทย์

ที่จะมีการแยกตัวไม่เป็นพักร่วมรัฐบาล

คือตอนนี้เอาจริงตัวเลขพักมันยังไม่นิ่ง
แต่เหมือนกับเอ๊ะไม่รู้ว่าคุณมงคลกิจ

ตอนนี้คุณเที่ยงกว่าสิบพักเล็ก
เขากำลังรวมตัวกันแล้วก็กำลังทานข้าวด้วยกัน

เกลี้ยกล่อมให้นายมงคลกิจอยู่ร่วมกันเป็นพักเล็กก่อน

ใช่ครับบ่ายนี้เขาบอกคุณมงคลกิจจะแถลง
ส่วนบ่ายสองครึ่งทางเก้าพักเล็กจัดแถลงนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผู้สิทธิ์ข่าวไปถามก็คือไปถามนายกรัฐมนตรี

จะมีการกินข้าวร่วมกันกับสิบพักเล็กหรือเปล่า
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะไปถามก่อนการประชุมคอรมอลเมื่อเช้านี้นะคะ
ถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งนายกตอบคำถามสื่อแต่ตอบสั้นนะ
นายกบอกว่ายังไม่ได้นัดพูดคุยกับสิบพรรคเล็กในวันพฤหัสนี้
หลังจากที่พรรคเล็กเขาก็มีท่าทีว่าจะมีการถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล
คือนายกบอกแบบนี้คงจะมีคนพูดคุยอยู่แล้ว
แล้วนักข่าวก็ถามอีกถามเรื่องเกี่ยวกับการชี้แจงกระทู้ถามสด
คือนายกปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่าจะไปชี้แจงกระทู้ถามสด
เรื่องการกล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณในที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรหรือไม่
อันนี้คือนายกปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะคะ

ทีนี้พอถามนายกไปแล้วไปถามรองนายกหน่อย
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็ยืนยันบอกว่า
ไม่ได้ส่งพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย
ให้ไปเจรจาให้ไปพูดคุยกับนายมงคลกิจ
ที่ก่อนหน้านี้เราจะได้ยินข่าวว่า
มงคลกิจประกาศขอแยกตัวไปเป็นฝ่ายค้านอิสระ

เตรียมเสนอชื่อให้เป็นประธานยุทธศาสตร์พรรค

มีสองประเด็นแล้วครับประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญก็คือ
ท่านได้รับการเสนอชื่อเป็นประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์
ท่านจะรับหรือไม่นะครับพลเอกประวิตรบอกยังไม่ทราบเลยเรื่องนี้
ในฐานะเลขาธิการภักดิ์พลังประชาบรัฐ

โดยขอให้รอภายในเดือนนี้ถึงจะทราบผลที่แน่ชัดนะครับ
ด้านของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พูดถึงกรณีพักเล็กบางพักตัดสินใจจะถอนตัวจากรัฐบาล

ก็แล้วแต่นะครับก็ต้องให้ความเคารพเพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ส่วนสถานภาพของรัฐบาลที่มีเสียงในสภาเนี่ยปริ่มน้ำก็จะต้องอยู่ให้ได้แต่ทราบว่าส่วนใหญ่ของพรรค
รัฐบาลต่อไปนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องจับตารอดูค่ะช่วงบ่ายนี้ว่าจะยังไง
เพราะว่าทางด้านร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็บอกนะ บอกว่านายกเนี่ยมอบหมายให้ผมไปพูดคุยกับพรรคเล็ก

มีนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไลเท่านั้น
ที่เขายังยืนยันขอแยกตัวจากพักร่วมรัฐบาล

ใช่เพราะว่ามันมีข้อมูลจากทางด้านหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปไตยใหม่นะครับ
ก็คือนายสุรทินพิจารณ์ยืนยันว่าสิบพักเล็กยังเป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือนเดิม
นาฬิกาเที่ยงตรงนัดกินข้าวเที่ยงร่วมกัน
ในส่วนของพักประชาธิปไตยใหม่ยังอยู่ในฝั่งรัฐบาล
พร้อมจะไปเกลี้ยกล่อมนายมงคลกิจให้นะครับ

แต่ก็ต้องรอดูแล้วครับว่า
บ่ายโมงนายมงคลกิจจะแถลงแยกตัวออกมาเป็นฝ่ายค้านอิสระหรือเปล่า
ส่วนเก้าพักเล็กจะแถลงว่าจะยังคงอยู่กับรัฐบาลแบบพร้อมเพลียง
รวมถึงไปเกลี้ยกล่อมสำเร็จหรือเปล่านะครับ
ก็ต้องรอติดตามเรื่องของประเด็นการเมืองกันนะครับ